พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคลิปนะคะ
ซึ่งชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะคะ
เพราะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้ชายบริสุทธิ์คนหนึ่ง
ต้องกลายเป็นชายพิการขาขาดทั้งสองข้างตลอดชีวิต
จากพฤติกรรมของคนที่เมาแล้วขับ

ในวงกลมสีแดงคือรถกระบะสีดำนะคะ
จอดอยู่ข้างถนนแล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า
ขับออกมาค่ะชนรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ก่อนที่จะพุ่งเข้ามาชนรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน

ทำให้มีชายหนึ่งคน
ก็ได้รับบาดเจ็บกระทั่งขาขาดทั้งสองข้าง
ดังเขาก็นำคลิปนี้ล่ะค่ะมาแชร์
ซึ่งแชร์มาจากของผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า
พร้อมกับระบุข้อความแบบนี้บอกว่า
เจอคากล้องกระบะเมาพุ่งชนร้าน
ลูกค้าโดน ลูกหลงขาขาดทั้งสองข้าง
ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ
แน่นอนว่าหลายคนที่เห็นสภาพแบบนี้แล้ว
ก็บอกว่ารู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจกับผู้ที่ถูกชนจนขาขาด
ส่วนคนที่นั่งอยู่ในเหตุการณ์เขาก็มาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นเดียวกันบอกว่า
เห็นกับตาขณะกำลังนั่งกินข้าวอยู่ทำให้กินไม่ลงกันเลยทีเดียวค่ะ
นะคะก็ติดตามเรื่องนี้โทรไปสอบถามกับเจติ๊กก็เล่าเหตุการณ์บอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่สามมกราคมที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
รถคันนี้ชนท้ายรถกระบะที่หน้าร้านของตัวเองก่อน
จึงได้บอกให้คนขับลงมาคุย
แต่กลับขับหนีแล้วก็พุ่งชนร้านค้าฝั่งตรงข้าม
เสียหายตามที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
ทำให้น้องผู้ชายที่อยู่ในร้านขาขาดทั้งสองข้าง
ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีผู้โพสต์แจ้งความคืบหน้า
อาการของผู้ชายที่ถูกรถชนบอกว่าตอนนี้ อาการปลอดภัยดีแล้วค่ะ
ทำการต่อเส้นเลือดให้และต้องการเลือดกรุ๊ปโอเพิ่ม
ให้ช่วยกันไปบริจาคเลือดได้ที่โรงพยาบาลบุรีรำ
พร้อมฝากถึงคนที่ไม่พร้อมใช้ถนนว่า
อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนคิดถึงส่วนรวมบ้าง
คนเขากำลังมีอนาคตที่สดใสพ่อแม่จะเสียใจแค่ไหน
พร้อมกับติดแฮชแท็กเมาไม่ขับนะคะ
คุณผู้ชมที่ต้องการบริจาคเลือดกรุ๊ปโอที่โรงพยาบาลบุรีรำนะคะ
สามารถโทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ

ซึ่งเป็นห้องคลังเลือดของโรงพยาบาลบุรีรำค่ะ